สำหรับเว็บเพจปลอมที่กุข่าวขึ้นมาทำให้เหล่า
ศิลปินดาราเสื่อมเสียชื่อเสียงก็มีเยอะมากเลย
รวมไปถึงหนุ่มคนนี้ด้วยคุณปั้นจันปรมะ
นี่โหถึงกับหัวเราะไม่ออกกันเลยทีเดียวนะคะ

กับพนักงานสอบสวนกองบังคับการป้องกันและปรับ
รามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาทยากรรมทางเทคโนโลยี

เพื่อดำเนินคดีกับเว็บไซต์ที่มีการเผยแพร่ข่าวปลอม
โดยมีเนื้อหาพาดพิงไปถึงเจ้าตัวบอกว่า
เป็นสาเหตุที่ทำให้คุณเก๋เลเดอเรอร์ฆ่าตัวตาย
ก็เลยสร้างความเสื่อมเสียชื่อเสียงให้กับตัวเอง
รวมไปถึงเป็นการไม่ให้เกียรติผู้ตายด้วยนะคะ

ไซต์ดังกล่าวมีเซิร์ฟเวอร์อยู่ที่ประเทศกัมพูชา
ซึ่งก่อนหน้านี้ก็เคยปล่อยข่าวปลอมออกมาแล้ว

และมีการสั่งปิดไปแล้วด้วยนะคะ รวมไปถึงขึ้นบัญชีดำไว้แล้ว แต่สุดท้ายก็กลับมาเปิดเว็บตามเดิมนั่นเองค่ะ ในเว็บไซต์นะฮะที่ลงข่าวปลอมนะฮะแล้วก็พาดพิงถึงตัว
แล้วก็ทาง น้องผู้เสียชีวิตด้วยนะครับ ก็ตัวผมเองต้องบอกว่าไม่ได้รู้จักกับผู้เสียชีวิตนะฮะ
วันนี้มารักษาสิทธิ์ของตัวเอง
แล้วก็มาต้องบอกว่าเอาความจริงมาเปิดเผย
เพราะว่า สำหรับเคสนี้ถือว่าเป็นการทำลายชื่อเสียงของผม
ประชาชนทั่วไปที่เปิดเข้าไปเจอเว็บเว็บไซต์นี้
ก็อาจจะเข้าใจผิดได้ว่าเป็นข่าวจริงนะฮะ
ซึ่งปั้นจันเองก็บอกว่าตัวเองจะเอาเรื่องนี้ให้ถึงที่สุดเลย

จะได้รู้ว่านี่แหละกระทำความผิดเกี่ยวกับพรบคอมพิวเตอร์

เดี๋ยวนี้เทคโนโลยีมันก็ไปไกลเหมือนกันนะคะ